เมื่อวานนี้ก็ได้มีการเผยแพร่รายงานนะครับ
ชี้ว่านายโทนี่แบลร์อดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ
ตัดสินใจนำประเทศเข้าสู่สงครามอีรักษ์โดยไม่จำเป็น
ส่งผลให้มีครอบครัวทหารที่เสียชีวิตในสงคราม
ออกมาประท้วงแสดงความไม่พอใจ
ขณะที่ในแบลก็ได้แสดงความเสียใจต่อผลลัพธ์ของสงครามที่เกิดขึ้น
แต่ยืนยันว่าการโค้นล้มซัดดัมฮุสเซนทำให้โลกปลอดภัยขึ้น
โดยในแบลได้แถลงขอโทษต่อความผิดพลาดในการวางแผน
และกระบวนการนำประเทศเข้าสู่สงครามอีรักษ์เมื่อปี สองพัน

แต่ยืนยันว่าหากย้อนกลับไปด้วยพื้นฐานข้อมูลชุดเดิมที่ได้รับ

พร้อมย้ำว่าการค้นล้มซัดดัมฮุสเซนอดีตผู้นำผลิตการของอีรักษ์
ช่วยทำให้โลกนี้ปลอดภัยขึ้น
การแถลงของนายแบลเกิดขึ้นหลังจากมีการเผยแพร่รายงานสอบส
การเข้าสู่สงครามอีรักษ์ของอังกฤษ
ซึ่งมีเซอร์จอนชิลคอตเป็นประธานคณะทำงาน
ชี้ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษเลือกนำกองทัพเข้าร่วมกับสหรัฐ
ทำสงครามในอีรักษ์โค้นล้มซัดดัมฮุสเซน
ก่อนที่จะเลือกใช้สันติวิธีแก้ปัญหา
ทั้งที่ในเวลานั้นปฏิบัติการทางทหารไม่ใช่ทางเลือกสุดท้าย
และการเตรียมการนำกองทัพอังกฤษเข้าร่วมรบก็ไม่เหมาะสม
และไม่มีแผนรองรับผลกระทบหลังสงครามเสร็จสิ้นลง
นอกจากนี้ยังระบุนะครับว่าการดำเนินนโยบาย

มาจากพื้นฐานข้อมูลข่าวกรองที่ผิดพลาดเกี่ยวกับข้อกล่าวหาว่า
ซัดดัมฮุเซนมีอาวุธทำลายล้างสูงในครอบครอง
ซึ่งเป็นข้ออ้างให้อังกฤษตัดสินใจเข้าสู่สงคราม

นอกจากนี้เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อย
หลังเหตุการณ์วินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายน
และหลายเดือนก่อนเข้าร่วมสงครามอีรักษ์
จะยืนหยัดเคียงข้างสหรัฐไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม
หลังการเผยแพร่รายงานสมาชิกครอบครัวทหารอังกฤษที่รบในสงครามอิรัก
ได้ออกมาประท้วงแสดงความไม่พอใจ
เพราะสงครามนี้ทำให้ทหารอังกฤษเสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นาย
และได้รับผลกระทบอีกจำนวนมาก
ขณะที่ทหารผ่านศึกบางคนบอกว่าเสียใจที่เป็นส่วนหนึ่งของสงคราม
และนายแบลสมควรได้รับโทษจากสิ่งที่ทำ

ส่งผลให้มีชาวอีรักษ์เสียชีวิตไปอย่างน้อย หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
ส่วนใหญ่เป็นพลเรือนและมีผู้พลัดถิ่นกว่า หนึ่ง ล้านคน
ทั้งยังทำให้อีรักษ์ขาดสถิตภาพจนถึงทุกวันนี้
ซึ่งเปิดทางให้กลุ่มติดอาวุธอย่างไอซิส
เข้าไปขยายอิทธิพลในอีรักษ์